กลับมาเบรกนี้ค่ะไปดูสาวสวยกันหน่อยดีกว่านะคะ
แล้วก็มีความสงสัยว่าเอ๊ะอะไรยังไงในกอไผ่กับหนุ่มสนยุคหรือเปล่า
นะคะเพราะว่าหนุ่มคนนี้ก็เอาจริงมีข่าวกับสาวก็บ่อยนะคะ
ด้วยความหล่อหล่อและสวยทั้งคู่
และถูกจับตามองเพราะว่าทั้งคู่ดูสนิทสนมกันเกินเหตุ

ตกลงแล้วสถานะสถานะไหนยังไงไปฟังกันเลยค่ะ

ใช่แล้วก็เหมือนไลฟ์สไตล์แล้วก็ความชอบอะไรอย่างนี้
มันก็ใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นมันก็แบบคุยกันรู้เรื่อง
เราก็เหมือนช่วยดูแลกันก็เอ็นดูกันอะไรประมาณนั้นมากกว่า
ผู้จัดการคนเดียวกันเนาะจะมีไปเที่ยวไหนด้วยกันไหมคะ?

มีตอนเดือนมกราค่ะไปนิเซโกะกัน

นะคะ ผู้จัดการคนเดียวกันนะคะ
แต่ก็ไม่ได้ไม่แน่นะไม่แน่ไม่นอนของแบบนี้ รอลุ้นต่อไปนะคะมา